สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตร
ไม่ให้เยอะครับผมสวัสดีครับผมอ้าวคุณหนุ่มทำไมเป็นอย่างนี้
อาบน้ำนาน ตัวบวมครับผมแช่น้ำนานไปหน่อยครับผม เลยพอง
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเราไม่ได้เปิดด้วยข่าวของการติดเชื้อโควิด
กันมาสักเท่าไหร่แองจี้เป็นหลายเดือนสองเดือนกว่า สองเดือนกว่า
เดือนเราก็คือโอเคละมันห่างหายไปแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้แหละ
ที่เราต้องกลับมาเปิดพูดกันอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากที่ว่าเฮ้ย
มันมีคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วไปที่โรงพยาบาลปรากฏแล้วเนี่ยมันเป็นเชื้อตาย
เป็นซากเชื้อ เขาเรียกซาก ซากเชื้อนึกออกไหมฮะคือวันนี้เอาจริง
เครื่องตรวจโควิดหรือการตรวจโควิดจริงมันยังไม่สามารถหาได้ว่า
ไอ้ซากเชื้อเนี่ยมันเป็นซากเชื้อหรือมันยังมียังมีตัวเชื้อโควิดอยู่จริง
ก็คือโดนกักตัวแล้วสิบสี่วัน เขากลับมาจากดูไบถูกต้องไหม ถูกต้อง
ใช่ฮะออกมาใช้ชีวิตได้อยู่ปกติแล้วเขาก็กลับบ้งกลับบ้านเขาไป

ก็อย่างที่เราบอกว่ามันเป็นซากเชื้อ
เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะปลอดภัย
บางคนไปบอกโอ้โหมันจะเกิดระลอกสองหรือเปล่า

อันนี้ก็คือทุกอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยเอาอยู่
ถ้าสมมุติจะพูดภาษาชาวบ้านนะก็คือเอาอยู่นะวันนี้
เพราะเป็นประเทศที่แบบว่าให้ state quarantine ประเทศอื่นเนี่ย
เขายังไม่มีงบให้ มามากักตัว ของเราค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เรื่องนี้
แม้กระทั่งการเปิดประทงเปิดประเทศเนี่ยเราก็ยังเปิดกันไม่ได้ ถูกไหม ฮะ ใช่
เพราะว่าขนาดเดียวกันเนี่ยเห็นไหมเรายิ่งกักตัวขึ้นกักตัวขึ้น
มันก็ยิ่งมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะฮะจากกรณีที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจากกีนรบดินเนี่ย
มายืนยันว่าโอเคล่ะเราตรวจพบคนไทยหนึ่งคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็รักษาที่โรงพยาบาลรามาหลังจากที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ก็เข้าพักที่พักกักการกักตัวของรัฐบาลเนี่ยสิบสี่วันนะฮะ
แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตแล้วก็มีหญิงอีกสองรายที่เข้าข่ายจนกลายเป็นเรื่อง
เมื่อวานต้องถือว่าแตกตื่นไหม มาก
คนตกใจคนตกใจหมด ไม่ไม่ต้องพวกเราทุกคนก็ตกใจ

วันนี้ดิฉันไปที่ห้างสรรพสินค้า

เขาบอกว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้

แล้วก็ดิฉันอยู่ตรงแถวชิดลมใช่ไหม

คนไทยให้ความร่วมมือดีดีกันอยู่มากถ้าสมมุติจะพูดจริงนะทุกคนนี่คือเราคนไทยไม่ต้องไปขอบคุณ
เราแบบว่าช่วยกันเยอะพอ มีวินัยมาก
เพราะเรากลัวตายไง เรากลัว เพราะไม่ใช่ เพราะว่าถ้า
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ศาสดาจารย์นะฮะ
นายแพทยงผู้วรวรรณเนี่ยผู้หัวหน้าผู้เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยานะฮะคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ มีความเป็นไปได้อย่างนี้ หนึ่ง
เอาง่ายเรากลับมาพูดกันใหม่อันนี้เรากลับมาพูดกันใหม่
ระยะฟักตัวของโรคส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น สองถึงเจ็ด วัน
อันนั้นคือระยะฟักตัวถูกต้องไหมอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
อาจพบได้ในวันที่สิบสี่ก็คือสองอาทิตย์
แล้วก็อาจเป็นไปได้น้อยมากเขาวงเล็บว่าน้อยมากเลยนะฮะ
ถึงยี่สิบเอ็ดวัน ดังนั้นในทางปฏิบัติผู้ที่พ้นระยะการกักตัวสิบสี่วันแล้ว ค่อนข้างน้อยอันนี้ค่อนข้างน้อย
มักจะแนะนำให้กักตัวอยู่บ้านต่ออีกสักสิบสี่วัน

ดิฉันไงข่าวที่แล้วไง

คราวที่แล้วที่ตอนที่ดิฉันอยู่ในกวนแรกเลย

เพราะอะไรเขาก็บอกว่าโอเคล่ะ
ควรจะกักตัวตัวเองเป็นการรับผิดชอบของต่อสังคมเนี่ย

สิบเอ็ดวันว่ามันจะมีโอกาสแพร่เชื้อ

มันน้อยน้อยจริงนะฮะ
แต่ถ้าสมมุติจะเพิ่มความมั่นใจในการป้องกันการกระจายโรค

การตรวจพบเชื้อหลังสิบสี่วันไปแล้วอะ
ก็เป็นไปได้คุณหมอเขาบอกเป็นไปได้

มีการติดเชื้อเกิดขึ้นในช่วงสิบสี่วัน

ดังนั้นในสถานกักกันเนี่ย

เขากลับจากออสเตรเลียปุ๊บเขากักบอก

ขนาดนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนว่า

หรือป่วยอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว

ถูกต้องไหมครับโอเคปริมาณน้อยอยู่ตัวอยู่ถูก

มันตรวจเท่าไหร่ก็ตรวจไม่พบหรอกฮะ

พบว่าในช่วงสี่ถึงสิบสองสัปดาห์เนี่ย

กลับบ้านแล้วเนี่ยนะฮะยังตรวจพบเชื้อได้ประมาณร้อยละ หกจุดหก ของผู้ป่วย
ดังนั้นการพบเชื้อดังกล่าวเนี่ยผู้ป่วยหนึ่งไม่ได้มีอาการ
รวมทั้งตรวจปริมาณไวรัสถ้ามีเป็นจำนวนน้อย
โอกาสที่จะแพร่กระจายโรคเนี่ยมันไม่มีแล้วมันถือว่าน้อยไม่มีแล้วมันถือว่าน้อยมากจริง
ณวันนี้นะฮะสบคแถลงข่าวการแพร่ระบาดในประเทศไทย
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดราย
รวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ของประเทศไทยอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ราย
ยังรักษาตัวอยู่หนึ่งร้อยสิบสามราย
หายป่วยแล้ว สามพันสองร้อยสิบแปด ราย
แต่เราไม่เคยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมันยาวนานแล้ว
ยังห้าสิบแปดอยู่ตลอดเลย บางคนอะวันนี้เพื่อความสบายใจของคนไทย
นะฮะก็คืออยู่ในสถานที่กักกันของรัฐเนี่ย
เดินทางมาจากสหรัฐอารับอิมิเรตเนี่ยสามคน

ใช่อะอียิปต์นี่เหมือนเดิมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เหมือนเดิม Middle East นี่เหมือนเดิม
ฮ่องกงยังใหม่พี่ ฮ่องกงเนี่ยมาใหม่ ถูก ฮ่องกงมีการแพร่ระบาดรอบสอง มาใหม่ ฮ่องกงเพิ่งกลับมาติดใหม่ด้วย
แต่ของไทยตอนนี้อย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าเฮ้ยเราเราจะจะมีการแบบว่าระบาดรอบระบาดรอบสองคงไม่ใช่
อย่าเพิ่งไปถึงขนาดนั้น แต่ว่ากาดอย่าตกเราต้องดูแลตัวเองหน้ากากใส่ล้างมือตลอด
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เกาหลี กลับมาแล้วรอบสองแล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดเลยทั้งหมด สองร้อย คนทันที ครับ
และสาเหตุที่ติดนี่เนี่ยมาจากคนที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟที่มีชื่อมากๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาคงเป็น

เขาไม่ใส่เลยค่ะเขายังเที่ยวบาร์ผับเหมือนเดิมค่ะ

ก็คือละลอกแรกหายไปแล้วเขาคิดว่าไปหมดแล้วเขาก็เลยไม่ใส่หน้ากากป้อง
แต่ละลอกแรกเขาก็ไม่ทำค่ะ คือประเทศไทยเขาล้าน ลา มากค่ะ อืมบ้านเราเออ บ้านเราดีจริงๆนะ
เขาบอกล้านลามากที่มันกลับมาแบบโคมคามมากก็คือการเที่ยวผับบาร์อย่างหนักมากคือพวกนั้นก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เกาหลีขอร้องขอร้องอย่าออกจากบ้าน เขาออกมาขอร้องแล้ว ขนาดนั้นอ่าฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขของเขาก็บอกขอร้องอย่าออกมาจากบ้านดังนั้นเนี่ยล่ามของดิฉันทั้งหลายเนี่ย
เขาก็บอกตอนนี้อยู่บ้านสงสารแล้วเมื่อไหร่จะได้ไป
เอาง่ายเมื่อวานคุยอยู่ที่พม่าชเวดากองปิดมาตั้งแต่โควิดระบาดนะ
ไม่มีใครขึ้นจนทุกวันนี้ชเวดากองยังปิดอยู่เลยนะ

คือไม่ให้ใครเข้าเลยประเทศพม่าคือปิดเวลาเขาปิดเนี่ยไอ้สถานที่ชเวดากงชเวดาปิดหมดนะ
วันนี้ชเวดากองปิดก็เพิ่งรู้อ้าวเหรอปิดแล้วเหรอ
โอเคมันต้องรอเปิดทีเดียวถึงจะได้ไปไหว้กันนะครับ

วันนี้ก็ไม่ได้ก็คือฉันก็ถามมันจะถึงวันเกิดแล้วจะขอเปิดไฟหน่อย
เป็นเจ้าภาพเปิดไฟเขาบอกอ๋อไม่ต้องเปิดเขาปิดอยู่

น่ากลัวมาก ใช่เพราะเขาไม่อยากเป็นมาเลก็กลับมาใหม่นะมาเลเซียก็กลับมาใหม่ นะ

อย่าตนกนะครับแต่อย่าตนกแต่ไม่ต้องตนกกาดอย่าตกแค่นั้นเอง
ถูกต้องไม่หรอกแต่ก็เอาจริงนะ ก็ต้องลุ้นกันอะ
เขาบอกหน้าฝนเนี่ยน่าลุ้นกันพอสมควรแต่ก็คือณวันนี้
ตอนนี้ก็คือฝนอยู่เนี่ย ขอให้ทุกคนพูดเลยว่า
การกระจายในประเทศไทยของเราเนี่ยมันไม่มี
อย่าไปปล่อยกันเองเพราะแค่นี้เศรษฐกิจมันก็แย่กันพอตัวแล้ว

แต่ถ้าเป็นอีกครั้งหนึ่งเราก็คงชินกันแล้วมั้ง

มดดำรู้จักยาเพชรไหม เนี่ยอันนี้มัน รู้จักยาเออต้านไง ยาต้านเอด
เป็นข่าวแปลกมากแล้วก็เป็นที่วิภาควิจารณ์มากในโลกโซเชียล
อยู่ตอนนี้นะครับซึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งฮะหนุ่มผงะหนุ่มเซ็กสดฮะ
อวดรูปไปบริจาคเลือดอ้างกินยาต้าน เอช ไอ วี มาสี่ปี
เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง
เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับหลังชายคนหนึ่งเนี่ยไปบริจาคโลหิต
โดยเชิญชวนให้คนมีเซ็กแบบไม่ป้องกันครับมากินยาที่ใช้ในการป้องกัน
เชื้อ เอช ไอ วี ก่อนการสัมผัสโรค หรือที่เราเรียกว่าเพรพนั่นเอง
พร้อมอ้างว่าตนเองเนี่ยกินยาดังกล่าวมาตลอด สี่ ปี
ไม่พบเชื้อแล้วก็ไปบริจาคเลือดมาแล้วแถมยังได้ตรวจค่าไตให้ฟรีอีกด้วย
ดูสิฮะ ตรรกะคืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถูกนะครับ จากการตรวจสอบ เพบคืออะไร เป็นบ้า เพื่ออะไรก่อน
พบว่าชายคนดังกล่าวมีพฤติกรรมเสี่ยงหลายอย่างครับ
เช่นการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช่ถุงยางอนามัยบ่อยครั้ง
แล้วก็มีการถ่ายวีดีโอคลิปเพื่อขายกันในกลุ่มไลน์
โดยคิดค่าสมาชิกแรกเข้า สองร้อย บาท และรายเดือนเนี่ย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับ
ต่อมาชายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ได้ทวิตข้อความอีกว่า
ทำไมต้องมาดราม่าด้วยเกลียดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
หาว่าไม่สมควรไปบริจาคเลือดหาว่ากินยาเพชรแล้วก็ไม่สมควรสด
ผมก็รู้นะว่าผมไม่สมควรสดแต่ถ้าคุณไม่พอใจไม่ชอบ
ก็ไม่ต้องมามองคลิปผม ดูฮะ เอ้า
ถูกต้องเป็นแบบว่ากรุ๊ปแบบว่าโดยเฉพาะแบบนี้ต้องเสีย
ค่าสมาชิกได้เข้าไปดูนะครับนะฮะหรือสนใจในตัวผม
ความคิดคนอื่นผมไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องนะครับ
แล้วคุณจะมายุ่งเกี่ยวอะไรกับผมนะครับคุณอ่า
คนไม่รู้อะไรจริงเนี่ยแล้วก็ไปพิมพ์ให้เสียหาย
ถ้าไม่มั่นใจจริงคิดว่าบริจาคเลือดเหรอ
พวกที่ตัดสินคนภายนอกเนี่ย
ใครว่าเกธอมดี้สาวสองหรือแม้กระทั่งรักร่วมเพศต่าง
บริจาคเลือดไม่ได้บริจาคได้หมดแหละครับ
ถ้าคุณมีผลตรวจเลือดก่อนการบริจาคเลือดภายใน สิบสี่ วัน
อันนี้ก็มาแย้งอีกแต่ว่ามันยังอันตรายอยู่
เพราะว่าเชื้อพวกนี้มันฟักตัวประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับนะฮะ
ด้านนายภาคภูมิครับนักเทคนิคการแพทย์นะฮะ
เจ้าของเพจชื่อดังหมอแหลปแพนด้านะครับ
ควรก็จริงอะ อืมนะฮะ
โดยอธิบายหากคนทั่วไปเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับคนติดเชื้อ
จะยังตรวจหาไม่เจอในทันทีถูกต้องไหมฮะ

ก็จะมีข้อจำกัดในการตรวจหาเชื้อในเลือดเจอที่
ขณะนี้นะครับผมนะฮะขณะที่ปัจจุบันเนี่ย
คนที่กินยาต้านประจำในเลือด

เมื่อไปตรวจผลตรวจก็เลยเป็นลบฮะ

บางคนก็กินยาต้านอยู่มีความคิดเลยเถิด
ถึงขนาดที่ว่าไปบริจาคเลือด

ทั้งนี้สภากาชาติไทยก็ได้รับเรื่องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
และกำลังตรวจสอบก่อนจะมีแถลงการ
เพราะกรณีนี้ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและมีผลกระทบอย่างมาก
อย่างนี้แล้วยิ่งชอบไปทำอะไรอย่างนี้นึกออกป่
เขายิ่งแบบว่าสังคมกำลังจะเปิดอยู่แล้วชอบทำอะไรแบบอุบาทอย่างนี้

หรือว่าเขารู้สึกว่าเลือดที่เขาตรวจมาไม่เจอเขาก็เลยสบายใจตรวจได้

ความปลอดภัยนึกออกป่ะ

ริจาคเลือด เพื่อเขาก็มีกฎอยู่แล้วอะแล้ว อยากจะบริจาคทำไมอะ เออ ใช่ไง อยากจะบริจาคทำไมอะไม่ เข้าใจ อะเรื่องคนอื่นเขาบริจาคไม่เข้าใจอือฮึ เพื่อ คือมัน แล้วแบบ คุณคิดดูว่าไอ้การแยกเลือดเนี่ยเขาจะต้องเอาไป กรรมวิธีพาสเจอร์ไรซ์ของเลือดเนี่ยมัน ก็ลำบากอยู่แล้ว
เลยนะอย่างที่คุณเห็นเนี่ยสาม สามชั้นอย่างเงี้ยมันหล่นพลุลงมาอย่างนี้เลย
นี่ ก็อยู่ยังไงแล้วก็ตายสิคะคุณขาวิ่งกันกระเจิงเลยนี่ แล้วอยู่กันยังไงอะ
เดี๋ยวดูนะมันจะมีวงวงจรปิด นี่ คุณค่ะ คุณ นี่ โอ้ โห แล้วคนที่อยู่ในห้องนี่ออกไม่ได้ด้วย
เพราะว่ามันซุดตัวลงมา ปูนมันไปทับประตู พอมันซุดตัวลงมาบางทีประตูเนี่ย
ใช่ ดังนั้นเนี่ยคนที่พักอาศัยอยู่ตอนนี้คุณดูนะวงจรปิดที่อยู่ในอาคารนะฮะตรงนี้
เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเหมือนได้ยินเสียงแบบว่าเอี๊ยดอาร์ตเอี๊ยด
อาร์ตแล้วเขาก็แบบว่าเอ๊ะทำไมมีฝุ่นอะไรเกิดขึ้นเขาก็เลยแบบว่าเปิดประตูออกมาดูกัน
ในขณะที่เปิดประตูออกมาดูเนี่ยยังไม่ทัน ไร คุณคะมันซุดตัวพลุลงไปอย่างเงี้ย ก็ ใช่ไง
วิ่งหนีตายกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช บางคนเนี่ยออกมาจากห้องตัวเองไม่ได้ ครับ
ถึงแม้ตัวเองจะอยู่ข้างในเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้คนข้างนอกก็มา
ช่วยกันแบบสุดฤทธิสุดเดชในการที่จะช่วยเปิดนี่ก็วิ่งกันออกมาแล้ว
ถูกครับ เออข้าวของนี่ไม่ได้เอานี่เรารอดออกมาด้วยเห็นไหมใช่ เอาตัวเอาตัวรอดพอแล้วตอนนี้
เขาก็เรียกว่าช่วยกันกระแทกประตูจนกระทั่งเปิดได้อะเนี่ยตอนนี้เปิดไม่ได้นะ ฮะ
ทำยังไงก็เปิดไม่ได้เขาเอาไปเอาขวานมามาจามเลยนะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะออกมาได้
ก็เรียกว่าแบบว่าไม่ได้เปิดธรรมดาเนี่ยต้องเอาตัวรอดออกมากันเลยทีเดียวนะคะ
สาเหตุมันมาจากเรื่องของแบบว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นหนองน้ำ ใช่ ใช่ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นหนองน้ำ อ๋อมันซุด เขาก็พูดแล้วสมุทรสาคร
ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะในช่วงของหน้าฝนเนี่ยฝนมันตกแล้วมันก็อาจจะเกิดทำให้ดินเนี่ยนะน้ำเนี่ยมันเซาะเข้าไป
ดินมันก็เลยซุดเข้าใจคำนี้ไหมมันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะแบบฮวบลงมาได้ซึ่ง ตึกสามชั้นอันนี้เนี่ยเขาเพิ่งสร้างมาได้แค่ห้าปีนะ
ดูลักษณะของสีที่ทาเนี่ยก็ยังไม่เก่าเลยใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในบ้านที่จะไปเอาของมีค่าหรือสิ่งของอะไรได้ต่างๆนาครับผม
เพราะว่าเขาห้ามเข้าเพราะกลัวเดี๋ยวว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันเกิดการพังทลายมาก็จะเกิดการเสียชีวิตขึ้นมาได้ เขาก็เลยใช้วิธีการอย่างนี้คืออย่าเพิ่งเข้าเลยนะ เจ้าของตึกเนี่ยนะฮะที่เป็นเจ้าของหอพักอันนี้เขาก็เลยแบบน่ารักนะจัดอาหารน้ำดื่มกาแฟอะไรเงี้ยให้กับผู้ที่แบบว่าพักอยู่ที่นี่ทานฟรีครับ อืม กันไปเลย แล้วก็รวมด้วยการเบิกเงินที่ธนาคารมามอบให้กับผู้พักอาศัยเนี่ยนะคะ คนละสี่ร้อยบาท เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเงินทองเขาก็อยู่ในห้องกันใช่ไหมครับอือฮึ
ไม่สามารถจะเอาออกมาใช้ได้เพื่อที่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยนะคะเออก็เลยต้องช่วยกันดูแลกันในลักษณะแบบนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ น่ารักมากเลย ทีเดียวเรียกได้ว่าไม่ทิ้งนะคะผู้ผู้ให้เช่าไม่ทิ้งผู้เช่าอาศัยอย่างแน่นอนส่วนสาเหตุเนี่ยเขาเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอืม ครับอบดีๆเนี่ยอีกครั้งหนึ่งจ
มันไม่พอปริมาณน้ำมันเซาะเข้ามาได้ ง่าย ถูกต้อง ใช่แต่เจ้าขอ่ งบอกว่าเขารับผิดชอบหมดแล้วก็ดูแลหมดนะ ส่วนคนที่อยู่ในตึกเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่มันจะถล่มลงมาเนี่ยนั่น น่ะดิใช โอ้แต่เ ขาเพิ่งทำได้ห้าปี เนาะ เออ ใช่
นอนแล้วเหมือน สิบล้อวิ่ง นอนแล้วมันเขาได้ยินเสียงมันเอียดๆแล้วมันดูร้อน แล้วมันเหมือนมีฝุ่นฝุ่นเกิดขึ้น เพราะว่ามันคงจะแบบมีการแบบ ถูกต้อง ใช่
ค่อย แล้วเขาบอกว่าตึกนี้เนี่ยปกติแล้วต้องใช้เสาประมาณอ่าสามสิบเมตร

ทุกวันนี้ตึกทุกตึกสร้างกันเร็วเนอะ
สร้างจะสิบปีไม่ได้อยู่เลยค่ะ ปีไม่ได้อยู่หรอ เธอทำเป็นแบบนี้ป่ะทำเป็นแบบว่าแบบแผ่นดินไหวด้วยไหมคือ ครับผม ต้องสร้างนานๆ

เวลามีแผ่นดินไหวแล้วตึกมันจะเอ็นไปตาม

อยู่ตั้งแต่ปีแรกแล้วคุณมดดำต่อแล้วเติมอีก

ไม่เขาต้องเอาติดกระจกการกระสุนไง
ไม่ค่อยมันจะไม่เสร็จน่ะ นี่เธอใส่เสื้ออย่างนี้ฉันนึกถึงพวกทหารจังเลย ทำไมอะ
ลายอย่างเงี้ยเมื่อสมัยก่อนคุณทหารก็ชอบใส่
ผมนึกถึงมาเฟีย มาเฟีย
ลอม อ้าวจ้างหนังกลางแปลงให้ผีดู เอาอีกแล้ว
คุณยังคิดว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมฮะซึ่งยังมีอยู่จริง
สักครู่เดียวครับ

ได้ครับนะฮะไปที่เนปานครับพบตภาพสีทองอร่าม
ชาวบ้านเชื่อเป็นร่างของพระวิศนุอวตารนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบตภาพตัวหนึ่งครับลำตัว
แล้วก็รองเนี่ยเป็นสีทองอร่ามในเขตเทศบาลนครธนูชาธรรม
ในจังหวัดธนูชา นะฮะทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเนปาน
โดยเทพนารยันนะครับแมนเดลเนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยา
เปิดเผยว่าเจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้เนี่ยเป็นตภาพหับอินเดียครับ
ซึ่งเป็นสีทองตามลำตัวแล้วก็กระดอง

แล้วก็เกิดจากลักษณะของทางพันธุกรรม
ที่ไม่ใช่ภาวะผิวเผือกนะครับ
แต่เรียกเป็นว่าภาวะผิวด่างนั่นเอง
เมื่อเม็ดสีเนี่ยผิวสีเหลืองมีลักษณะเด่น

ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคานนะครับ

นี่คือกูระมะหรือเต่านะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบของร่างอวตารของพระวิศนุ

สัตว์ที่มีความสำคัญทางจิตใจ
อย่างลึกซึ้งของชาวฮินดูนั่นเอง
อินเดียแล้วก็เนปานมาช้านานนะครับ

ก็มีความสำคัญทางศาสนา

โดยยืนยันว่าหลังจากที่จับมันมาถ่ายรูปประกอบแล้วเนี่ย
ก็ได้ปล่อยลงสู่แหล่งที่อยู่ตามอาศัยตามธรรมชาติต่อไปครับ

ก็ต้องขูดหวย แป้งคงเพียบอะ
นายเดี๋ยวมดที่ถ้ำนาคาไงหลังเต่าไง

นึกว่าข้างบนมีเต่าอยู่ด้วย
คือเรื่องเล่าเขาบอกว่ามีคนเนี่ยขึ้นไปทางด้านบนเสร็จแล้วเนี่ย
มันจะลงได้สองทางลงมาอีกทางนึงเนี่ยจะผ่านน้ำตก
เขาได้ยินเสียงเด็กเนี่ยเล่นน้ำกัน
แล้วก็เล่นน้ำกันเยอะแยะมากมายคนเขาก็เดินมาเป็นชาวบ้าน
เขาก็เดินผ่านมาเลาะมาเลาะมาเลาะมาเสร็จ
ก็ไปเจอเต่าติดเบ็ดอยู่ ซึ่งเป็นเต่าเนี่ย เรื่องจริงเลย ไปคุยกับอ่าหลวงอ่าพระอาจารย์ อ๋อเหรอ เรื่องจริงๆเลยเหรอ พี่ไปคุยกับเขามาเหรอ
วินิต อันนี้อันนี้ไปคนละภูเปล่าคะ โอ๊ยนางขึ้นไม่ถึงจะขึ้น ขึ้นไม่ถึงฮะพี่ขึ้นไม่ถึงพี่ก็เลยต้องเอาข้อมูลจากพระอาจารย์นะครับผมตรงนี้เผื่อเป็นความรู้นะฮะครับมีเต่าเนี่ยติดอยู่ที่เบ็ดเสร็จ
แล้วเนี่ยในพานมาวางไว้เขาก็ลงมาแล้วเขาก็ไม่เจอเด็กเลย
แต่ไปเจอเต่าแค่ตัวเดียวแล้วเขาก็งงว่ามีเสียงเด็กทำไมเยอะแยะ
ทำไมเขาไม่เจอแล้วก็เลยเอาเต่าตัวนั้นเนี่ยลงไปให้เจ้าวาด
พระอาจารย์วินิตดูพระอาจารย์วินิตบอกว่า
เนี่ยก็เป็นเสียงเด็กนั่นแหละเขามาขอร้องให้ช่วยชีวิต
แล้วก็จะได้เจอหลังเต่าที่เราได้พบกันในปัจจุบันนี้
ซึ่งเต่านั้นก็อยู่ตรงหลังเต่าพอดีเลยที่เขาพบกันพอดีเป๊ะเลย
ก็เลยค้นพบเป็นหลังเต่าขึ้นมาที่ใหม่อีกหนึ่งที่ที่ภูลังกา

ใหญ่มากครับใหญ่มากแล้วก็เป็นหลังเต่าสวยงามตอนเปียกน้ำจะสวยมาก

ถูกต้องแล้วสำหรับใครที่แบบไปขึ้นไปไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาจะเชื่อในเรื่องของกลับมาแล้วจะมีสุขภาพที่ดี
แล้วก็ อายุยืน มดไปคนละทาง อ๋อเหรอ ทำไม เดินไปไม่เห็นจะถึงเนาะ อายุยืน
เพราะว่ามดขึ้นทางเดียวลงทางไปทางกลับเนี่ยขึ้นทางเดียวกัน
แต่อันนี้มันต้องอ้อมมาอีกด้านหนึ่งเพื่อลงมาทางเขาอีกด้านหนึ่งก็ลำบากเหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าลงทางนี้จะไม่เหนื่อยลงมาจะได้เล่นน้ำตกก่อน

นี่อันนี้ นี่หัวที่สามหรือที่สี่ อันนั้นเป็นหัวอีกแล้ว

อะ อุ้ยมีลูกตาด้วย
ใช่ อันเนี้ยโอ้โหชัด ชัดสุด เอออันนี้ชัด

เขาบอกมีเก้าเพราะว่ามีเก้าเราก็เกิดไม่ทันอะเนาะเขาบอกมันจะต้องหาให้ครบเก้า
เพราะตอนแรกที่เปิดใหม่ที่คนฮือฮาก็คือก็เจอ
แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆว่า อะตัวแล้วก็แยกย้ายออกไปแต่ละที่ถูกไหม ต้องเจอเก้าเหรอคุณแม่ เจอแต่ตัว ถูกต้องนะฮะ อันนี้เด็ก เขาว่ามีเก้า เขาว่ามี
ใช่ไหมมด อ่า อ่าฮะ อืม เด็กไปเจออันนี้เป็น เด็กแบบพวกเด็กเดินป่าอะไรเงี้ย เด็กเดินป่าไปเจอ เด็ก เดินป่าเพิ่งเจอเมื่อประมาณสักห้าหกวันที่แล้วอะไรเงี้ย อืม

ไปสุขภาพหน่อยเนาะ นะครับ

ยินเสียงได้ยินเสียงเด็ก
เอ้าท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ก็คือเกี่ยวกับกรณีความเชื่อ

จ้างหนังกลางแปลงเนี่ยมาฉายให้กับผีไร้ญาติดูฟรีเนี่ยสิบวันเลย

คนที่จ้างเนี่ยเป็นเศรษฐีชาวสิงคโปร์

ได้ว่าจ้างทีมงานสุริยะภาพยนตร์เนี่ยแหละ
ซึ่งเราก็ได้ยินกันอยู่แล้วสุริยภาพยนตร์เนี่ย
ฉายหนังกลางแปลงคืนละสองเรื่อง

ก็เริ่มฉายตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดสิงหาคม
ที่สุสานหงนิทราธรรมสถาน
มูลนิธิสูงเนินสงเคราะห์สว่างแสงธรรมธรรมสถาน
อยู่ที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ล่าสุดกรรมการมูลนิธิสว่างแสงธรรมสูงเนินเนี่ย
เปิดเผยว่าที่สุสานหงนิทาธรรมสถานแห่งนี้เนี่ย

โดยจะมีการประกอบพิธีล้างป่าช้า

ก็จะสิบห้าปีล้างทีสิบห้าปีล้างทีอย่างเงี้ยซึ่งการมาประกอบพิธีเส้นไหว้ในครั้งเนี้ย
เนื่องจากว่ามีเศรษฐีชาวสิงคโปร์เศรษฐีชาวสิงคโปร์คนนี้เขามีความเชื่อ
เขามีความเชื่อตามคติของจีนว่าถ้าได้ทำบุญกับดวงวิญญาณไร้ญาติ
ในช่วงวันที่หนึ่งวันวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งตรงกับวันที่สิบเก้าสิงหาคม
เมื่อวานนี้ คนอีสานเขาก็เชื่อนะไม่ใช่เฉพาะคนสิงคโปร์นะ
เพราะเขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นวันที่ประตูยมโลกจะเปิด อ๋อเหรอ ประตูยมโลกเนี่ยจะเปิด
คนอีสานเขาถึงไปทำบุญให้ญาติพี่น้องกันไงไม่รู้คนเหนือทำกันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไหมเขาจะเชื่อเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ย
คนอีสานถ้ามุติเป็นอีสานตอนบนก็จะเชื่อว่าเป็นช่วงที่แบบประตูยมโลกเนี่ยจะเปิด
ถ้าสมมุติ ญาติ พี่น้องของ เราเรา ทำบุญให้ญาติพี่น้องของเรา จัด เต็มเลยให้คนดูเขา
วดน้ำให้ญาติพี่น้องเราเขาจะได้รับอันนี้เป็นความเชื่อโบราณโบราณ
คนไทยก็เชื่อแต่คนสิงคโปร์ เขาบอกว่าตามหลักของเขาอะตามหลักจีนเขาเขาก็เชื่อ เราก็
ว่าถ้ามีโอกาสทำบุญให้กับวิญญาณไร้ญาติ นะฮะในช่วงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด
ซึ่งตรงกับวันที่สิบเก้าสิงหาที่เมื่อกี้บอกกันไปเนี่ยนะครับวันประตูยมโลกเปิด
จะเปิดเป็นระยะเวลาสิบวันจะทำให้ได้บุญกุศลยิ่งใหญ่
แสดงว่าถ้าสมมุติเราคิดกันตรงนะอย่างช่วงนี้เราจะทำบุญให้ญาติพี่น้องที่ล่วงรับไปแล้ว
เขาก็จะได้บุญเขาว่าอย่างนั้นนะฮะทางกรรมการมูลนิธิเนี่ย
จึงทำการเส้นไหว้เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้แก่ดวงวิญญาณผีไร้ญาติที่ฝังอยู่ในสุสานเนี่ยหนึ่งพันศพให้ทราบก่อน
ถึงวัตถุประสงค์ว่าเจ้าภาพเขาจะมาฉายหนังให้ดูนะ
แล้วก็เชิญดวงวิญญาณไร้ญาติเนี่ยมาชมหนังได้ทุกคืนเป็นระยะเวลา

ถูก คุณยศศักดิ์นะฮะคุณ ดูกันเพลิน

ของบริษัทหนังกลางแปลงเนี่ยคน

จ้างให้ไปฉายหนังกลางแปลงให้ผีแ

สุริยาจะเอ่อหนังกางแปลงบริษัทอะไร

ต่างมาแล้วมันเป็นความเชื่อของ
คนบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาจะรับ
จ้างเนี่ยทุกวันนี้คือให้ผีไร้
ญาติดูทั่วประเทศ
ซึ่งอาชีพนี้ทำมามากกว่าสิบปีแล้ว
นะครับผมโดยครั้งเนี้ยเจ้าภาพ

สุสานหงนิทราธรรมสถาน

ที่แบบห้ามโดยเด็ดขาด อะ อืม

การโศกไม่ต้องการเศร้าเขา

อีกอย่างนึงเขามีข้อเว้นอย่างเงี้ยอย่าไปขายหนังโศกเศร้าดราม่าชีวิตไม่เอา

เดียวนะตลกไปเล่นให้ดูไม่กล้า

ไปนั่ง ดูได้ไหม ดูพร้อมผีนะ คนไปนั่งดูก็ได้พี่ อ่าฮะ
เขาก็เคยถามว่าถามจริงเถอะไอ้ประสบการณ์หนังกลางแปลงเนี่ย
ที่ให้ดูมานานกว่าสิบปีเนี่ยเคยพบผีบ้างไหม
ต้องเจอแค่สิบปีต้องเจอสักครั้งหนึ่งอ่า ถูกต้องป่ะ ถูก
เขาบอกเอาตรงนะยังไม่เคยพบผีเลย
แต่ถ้าถามว่ากลัวผีไหม ก็ต้องยอมรับว่ากลัว
เพียงแต่คนมันก็ต้องกลัวไม่มีกินมากกว่ากลัวผีไหมวะ
กลัวอดตายมากกว่า ใช่ จริงป่ะ เพียงแต่ตอนฉายหนังอะ
เอาตรงก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวก็ต้องขนกันไปเยอะ
บอกว่าความสุขของเขาที่สุดแล้วอย่างนี้ดีที่สุด
ถ้ามีชาวบ้านมาดูอยู่ด้วยเนี่ย ก็ยังโอเค

เพราะฉะนั้นแต่ครั้งนี้ไอ้ที่สุสานมันไม่มีชาวบ้านมาเลยไง

ชาวบ้านตั้งแต่วันที่สิบยังไม่มีชาวบ้านมาเลยไง
เพราะฉะนั้นไอ้การฉายหนังให้ผีดูเนี่ยเอาตรงนะ
เขาบอกไม่ใช่เฉพาะที่นี่ทั่วประเทศมีหมด

ทั่วประเทศมีหมดมีหมดแล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคล
เอาจริงถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็อย่าลบหลู่
คำชโนธดังก็เพราะว่าผีจ้างงาน

คำชโนธอะผีจ้างหนังทุกวันนี้คนที่ไปฉายหนังยังอยู่อยู่เลยนะ

ยังอยู่อยู่เลยเขาบอกว่าแต่คำชโนธเขาบอกว่าตอนที่ออกมาดูกันอะ

ทุกคนไม่พูดแล้วถึงเวลาปุ๊บฉายหนังเสร็จปุ๊บ
ตอนขับรถเข้าไปมันก็ปกติอยู่อะเนาะอยู่ดีตอนขับรถออก
กูมาอยู่เกาะกลางน้ำได้ยังไง แล้วก็มีรอยมีรอยล้อรถบรรทุกด้วย
อยู่ในน้ำเลยแล้วคนที่เขารับจ้างไปแล้วเขาบอกว่าบางเงินที่จ่ายมา
สุดท้ายกลายเป็น อ๋อแต่ถูกหวย เป็นกระดาษ แต่ถูกหวยแทนไง อ๋อผีผีจ้างไป
ก็เลยเอานี่เป็นเรื่องถึงแบบว่าจุดกำเนิดของคำชโนธที่คนเข้าไปกันอะ
แล้วถูกหวยคุ้มไหม คุ้มยิ่งกว่ายิ่งกว่าคุ้ม คุ้ม
ที่ว่าที่แบบเดินออกมาไม่พูดไม่จาก็นั่งกันเงียบ ทุกคนนั่งเงียบ
ไม่มีใครพูดกับใครเลย ใช่แล้วเขาจะไปตอนก่อนฟ้าสาง
ก่อนตีปั๊บตีสี่ตีห้าเขาจะเดินออกกันแล้วก็เดินออกกันแล้ว
เวลาหายไปทีก็ปุ๊บหายไปหมดเลย หายไปในความมืดหายไปในความมืด
ซึ่งเขาที่เจ้าของเขาเคยบอกว่าเราอยู่ที่แถวนั้นมีบ้านคนเลยถูกไหมคะ
ไม่ตอนแรกมันมีถนนมีอะไรปกติตอนเข้าไปมันมีปกติหมดทุกอย่าง

ว่าจ้างเขามายังไงโทรเอาหรือว่ามาด้วยตัวเอง
ไปจ้างที่บริษัทที่ที่แบบว่าเป็นตึกแถว
ปกติเลยเขาบอกปกติเลย
ปกติเลยก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวโด่งดัง
เอาเงินมาให้ด้วยเอาเงินจ่ายเงินสดไว้ก่อนเลยด้วย

แต่เขาก็แบบว่ามาถูกหวยแทนไง

น่ะก็เป็นเรื่องลองไปอ่านดูว่าผีจ้างหนังอะ
ทุกวันนี้ยังมีคนเอาหนังไปเปิดที่คำชโนธอยู่เลยนะ ยังมี
เปิดในฝั่งวัดทุกวันที่เขาจะแก้บนคำชโนดอะ เขาไม่ได้ลำลำลำ เพราะมี มีวันไปถ่ายรายการกับมดดำก็มีหนัง เขายังเปิดหนังกันอยู่มีแต่กระเทยชอบ
แบบบนใหญ่จริงอะเขาจะเขายังฉายหนังกันอยู่นะทุก
วันนี้ ถูกต้องเขาถือว่าเป็นสิ่งที่อ่านะฮะปลูก

ฉันบอกเปลี่ยนใครจ้างมา

นี่อันนี้ก็เรื่องแปลกแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วย

นี่เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะตกทั่วเมืองด้วย
นี่นะคะในเมืองของออลเดนสวิสแลนด์นี่แหละค่ะ
ต่างคนก็ตกใจกับปรากฏการณ์
คุณดูรูปนี่มันตกมาเป็นช็อกโกแลตหมดเลย

เพราะว่าหลังจากที่ระบบระบายอากาศของโรงงานช็อกโกแลต
ที่ตั้งอยู่ในเมืองเกิดขัดข้องค่ะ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

ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าผู้นั้นเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวหรือสภาวะของโรค
ผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเห็นว่าอาจจะเป็นอันตรายขณะขับรถก็เป็นได้นะครับ ซึ่งกรมกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะประสานความร่วมมือกับแพทย
หรือสภาวะของโรคที่ต้องห้ามในการขอรับใบอนุญาตขับรถนะครับและจะนำแนวทางนะในการตรวจรับใบรับรองแพทย์กับแพทยสภาต่อไปนั่นเองนอกจากนี้เนี่ยยังได้เพิ่มเติมนะครับผมข้อกำหนดที่ให้ผู้ประสงค์เนี่ยจะขับรถจักรยานยนต์ที่มีกำลังสูงหรือว่าเจ้าบิ๊กไบค์นี่แหละฮะต้องผ่านการอบรมแล้วก็ทดสอบการขับรถนะ
ตามที่อธิบดีประกาศกำหนดนั่นเองนะครับผมโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
การให้อำนาจนายทะเบียนสามารถพิจารณาให้ผู้ขอรับหรือว่าขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถเนี่ย
ต้องเข้ารับการตรวจแล้วก็นำใบรับรองแพทย์เนี่ยมายืนยันความเหมาะสมด้วยนะครับในการขับรถรวมทั้งนะครับ
ยังได้กำหนดให้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถเนี่ยต้องใช้ใบรับรองแพทย์ในประกอบในการดำเนินการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถดังกล่าวนะครับ
โดยร่างกฎกระทรวงดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
นับตั้งแต่วันประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับ
จดทะเบียนทั้งสิ้นเนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคัน
จากจำนวนรถยนต์จักรยานยนต์ทั้งหมดนะครับสอง ยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะสองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าคัน
การที่ร่างกฎกระทรวงดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจะส่งผลให้สามารถช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
สร้างความปลอดภัยผู้ขับขี่และประชาชนผู้ใช้ถนนไม่ให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินต่อไปนั่นเองครับ
แหละ นะฮะ ยี่สิบเอ็ดล้านคันฮะ มอเตอร์ไซค์ครับ ไบค์มันเยอะจริงๆเนาะ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ แต่บิ๊กไบค์นี่คือมีสองแสน สองสองสามแสน สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าคัน
นะฮะตรงนี้ แสดงว่าบิ๊กไบค์ต่อไปก็ต้องมีความชำนาญในการขับนี่แหละครับ แต่ทุกวันนี้คนก็ใช้บิ๊กไบค์กันเยอะเยอะ
ใช่เพราะว่าบิ๊กไบท์ก็ราคาหลักแสนแล้วส่วนใหญ่วัยรุ่นตอนนี้เนี่ยถ้าขับบิ๊กไบค์แล้วมันจะเท่เท่
ซีซีก็จะสูงด้วยแต่ความอันตรายก็จะสูงมากขึ้นตามไปด้วย

มันเร็วมากครับพี่มาฮะ
อุ้ยสองร้อย เร็วกว่ามด มันเร็วกว่ารถยนต์ไหม
พอพอมันเบียดกับรถยนต์เลยอะ
จำนวนแรงม้าเนี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าแรงม้า

ซุปเปอร์คาร์แบบรุ่นเล็กเนี่ยมันก็อยู่สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบแรงม้า
อย่างมัสแตงเนี่ยอยู่ประมาณสาม สามร้อยแรงม้า

ก็ฉันเคยเห็นแบบว่าคนที่มีกวนบิ๊กไบท์
นะที่ดาราทั้งนั้นเลย

ใช่ทริปทำบุญ ใช่ฮะ อย่างนี้เลยเนาะ เราไม่เคยนั่งบิ๊กไบค์เรา

เขาก็เลยต้องให้ออกใบรับรองแพทย์ว่าตัวเองเนี่ย

หนูจำได้คุณแม่เคยนั่งรถคันใหญ่ด้วย

นี่ผู้ชายมาส่งตรงทางขึ้นไทยรัฐนี่

ตกใจซ้อนรถยนต์ผู้ชายเออซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายมา

ผู้หญิงข้างใครจะแตะ

ไม่วุ่นอะมันแค่แบบ

สมมุติเราจ้างน้องเขาแล้วเราก็ไปเทเขา

อาจจะต้องมีการจ่ายค่ามัดจำนางนางก็ได้ค่ามัดจำไปไง

จะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดย เคที่
Charcoal Nose Cleansing Strip แผ่นลอกสิวเซียนจมูก
สะใจต้องเคที่ดอเท่านั้น

ก็แหมเจนนี่ยังไงยังไงก็ต้องเป็นข่าว

นางก็มีเงินไม่ใช่นางไม่มีแต่ก็คือ

เขาเชื่อมดก็แล้วมีตังค์แล้วทำไมเอาไม่ให้ป้าแมวแต่แรกอะก็นั่นแหละอืม

แต่ก็มีตังค์เยอะนะเป็นหลักล้านนะคุณแม่

ก็เอาบีเอ็มคันที่นางชอบเอาลงไอจีเห็นไหม

ใจอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้นางก็ไปไปเคลียร์หมดแล้ว
มามาขนาดไหนแต่ป้าแมวเขาก็ยืนยันว่าอ้าวเวลามากันอะ
มากันแบบทั้งครอบครัวนี่จะไม่รู้ได้ยังไง หรือว่าก่อน
หน้านี้เขาเอาเงินไปรักษาแม่เขาที่เป็นมะเร็งแต่ก็หมดไปหลาย
เป็นหลายล้านอยู่นะ อะเดี๋ยวจนแม่นางดีขึ้นอะ ก็กระแสดราม่าของนางเนี่ย
โดนเต็มที่ถาถมเต็มที่เจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย
หลังมีประเด็นกับก้าวเกิกพลแล้วคนก็เริ่มไปขุดขุดขุดขุดขุดขุด
เรื่องการแบ่งค่าตัวห้าร้อยบาทนั่นแหละนะฮะแล้วก็ลุกลามไปยัง
โบกมือลากันไปเรื่อยก่อนที่เจนนี่จะโดนกระแสโจมตีไม่หยุดยั้ง
ถึงขนาดนางทำเพลงมาเห็นไหมคนก็ไปดูนางนะ

นะฮะยังไงก็ด่าใช่ไหม นะฮะ ล่าสุดเจนี่เจอปัญหาอีกแล้วเมื่อเจ้าภาพขอยกเลิกงานนะฮะ
ที่แฮชแท็กที่นี่พัทธรุงเนี่ยโพสต์ข้อความระบุว่าแจ้งประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
ผู้จัดงานคอนเสิร์ตแจ้งว่าหกกันยายน ครับ
จากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะเปลี่ยนเป็นใบเตยคีตสิน
งานสมโพธิพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัดจตุรทิศเนี่ยนะฮะ
ก็จะจัดบริเวณสารกลางจังหวัดพัทธรุงเนี่ย
ซึ่งงานดังกล่าววันที่สามกันยายนเนี่ยก็จะมีเปล่ากิ่งการมาร้องด้วย

เขาบอกเก้าก็งานเยอะนี่ใช่ไหมล่ะ

ถูกต้องนะครับผมน้องเปล่าก็เตรียมลงมงแล้วตรงนี้

นางสวยอยู่นะ สวยสิ สวยนะ ส่งประกวดนางงาม ใช่ไหม

เออแม่ลงได้ไหมขยายไปถึงไหนอะยี่สิบเจ็ดเหรอ
ยี่สิบแปดมั้งคะ อุ้ยได้พอดีเลยอะโอ้ยเนาะช่วยไป พี่ม้าลงได้นะลงจากเวทีได้
ครับผมลงได้พี่มาลงได้ ลงจากเวที มานั่งล่าง ครับผม ลงจากไหน ลงจากเวทีบอกมึงลงมาลงมามาอย่าเลย เบืองพื้นที่เขา
ตรงนี้ อ้าวมีหิมะช็อกโกแลตตกที่สวิต เขาใหญ่หวานมาก
ดูแต่ละข่าวของคุณ น้ำตาลเลือดสูงสูง นะฮะอะไรอีกอะคะ คุณค่ะ
สงกรานต์เตชะนรงค์กับนี่เลยค่ะแมทพิรณีโอ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจัดทริปไปอะไรนะเชียงใหม่ใช่ปะ
ครับ เออพร้อมกับมีรูปลงเช็คอินกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช ล่าสุดก็ยังสาดความหวานกันต่อที่เขาใหญ่ค่ะคุณคะ
ไปดูรูปนะคะคุณสงกรานต์โพสต์ลง อินสตาแกรมนะคะแล้วก็ ดูเหมือนอืมดู ดูสงกรานต์ก่อนนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการรีวิวรูปร้านอาหารใช่ปะ ครับผม นี่ใช่คุณสงกรานต์ใช่ไหมฮะ นะโอเคครับ
แต่ว่าเมื่อเลื่อนไปภาพที่สองปั๊บเป็นไงฮะ
ก็มันมีภาพที่แมทโพสท่าอยู่ในเปล อันนี้ นะและด้านหลังก็มีเจ้าตัว อยู่ในเฟรมเห็นป้า นี่
บอกว่าตอนนี้สงการอยู่ที่แต่ที่ร้านเหรอ?
ร้านเขาการอยู่เองดูร้านเองอะไรเอง
หมดเลยนะ จะไปไหนอะ จะไปไหนอะ
ก็ดูร้านทุกวันนี้มันทำกับข้าวเข้าครัวเองด้วย
บอกวันนั้นเจอพ่อสงการพ่อสงการไปดูสิ

มาถึงน้องเบลล่ากันบ้างดีกว่านะครับผมนะโก๊ะแตกครับน้องเบลล่ากินแซนด์วิชธรรมดาโลกไม่จำฮะ กินยังไง
ยัดทั้งอ่ายัดทั้งอันเนี่ยเข้าปากเลยครับ ทำได้ยังไงนะครับ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีมุมตลกนะฮะแล้ว ไหวเหรอ
โกะเยอะมากสำหรับน้องเบลล่ารานีนะฮะเรียกว่าไม่ค่อยห่วงสวยกันเลยทีเดียว
มีคลิปไหมฮะนะครับซึ่งจะเห็นว่าคลิปในนั้นเนี่ยน้องเบลล่านี่ครับดูฮะ
นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้อยู่นะครับ อ่าฮะ นี่ครับ เข้าไม่เข้าครับ เข้าไม่เข้า
นั่นเอง ธรรมดานะคุณแม่มดดำแม่หนูเก่ง
กว่าเข้าข้างขวางเขาด้านขวา บ้าบ้า ขวางได้ไงอะ วันนั้นพี่เห็นกิน วันนั้นพี่เห็นกินขนมปังที่เลี้ยงปลา ยาวขนาดเนี้ยคำเดียวหมดเลย

ป้อนทั้งช้อนทางขวางอะ

สวยเวลาเขาอ้าขนาดนั้นยังสวย แล้วอย่างเงี้ยอืม
ถ้าม้าคะแล้วเป็นม้าล่ะคะ แล้วเป็นม้าเวลาคนป้อนข้าวม้าล่ะคะ
ของพี่ม้าน่ารักของพี่ม้าน่ารักของพี่ม้าใช้สายยางดูดเอา
พี่ม้าใช้สายยางดูดน่ารัก ใครก็นั่งตรงนี้นี่มันชั่วทุกตัวเลยนะ
ฮะ มันมีสันดานเหมือนกันหมดเลยนะ ครับผม น่ารักปากไม่มีกว้างปากนิดเดียว
ไม่รอดแล้วนะอย่าลืมไปเยี่ยมกูนะ
เอ้าช่วงหน้าฮะเต๋อใหม่หวานเรียกว่าแฟนได้แล้วล่ะ
เขาก็เรียกกันแล้วนะ ใช่ สักครู่เดียวครับผม โอเคเดี๋ยวช่วงหน้า
กลับมาครับผมแน่นอนเรื่องแฮปปี้เรื่องความหวาน
ดิฉันก็ต้องนำเสนอ โอ้คุณนี่มีแต่ข่าวหวานๆนะวัน
ใช่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าหวานแช

อันบล็อกเขาก่อนคุณแม่ก่อนอ่านข่าวหวานคนอื่นอะอันบล็อกก่อน
ไม่มีไม่มีใครไม่มี

คือปีดกว่าเดิมใช่ไหม น่ารักอะ น่ารามเลยอะ

อ้าวหวานมากใหม่เต๋อเขาบอกอย่างนี้แล้วนะ
ว่ามันมีความรักหวานฉ่ำและก็แฮปปี้สุด
เขาเรียกกันว่าเป็นแฟนแล้วจ้า

ดูดีเนอะจริงเขาเรียกกันมาตั้งนานแล้ว
วันนั้นอะฉันไปเจอเต๋อที่สตาร์บัค แล้วฉันก็บอกว่า
เธอ ถามหน่อยดิ ฉันมักจะเจอเรื่องแบบนี้ตลอดเลยนะ
เจอแบบว่าเจอแบบต้นต่อนะ เขากล้าเข้าคุยกับพี่ม้าเหรอ?
มีใครไม่กล้าล่ะ หน้า ขนาดนั้น โอ้ดาราเยอะแยะเลยเยอะแยะดาราเยอะแยะโอ้ยพี่ม้า
พี่ม้าอยู่นู่นไปว่ะพี่ม้าอยู่นู่นไปดีกว่า เยอะแยะ เอาละ แน่
มันประจันหน้าอย่างนี้เลยไง ข่าวหวานขอข่าวเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
นะฮะสำหรับอามาเรียจาคอปแม่มามนะฮะหรือเอมมี่เนี่ย
อายุยี่สิบเก้าปีอดีตนางเอกธิดาวานอนแล้วก็อดีตเอ่อ
มิสทีนไทยแลนด์นะฮะตอนนี้ในความผิดฐานมี
เม็ด แอมเฟตามีนหรือยาไอซ์นะฮะหรือยาอีเนี่ยอันเป็นยาเสพติด
ประเภทหนึ่งไว้ครอบครอง ศาลอาญามินบุรีนะฮะนัดอ่าน
ง่ายผิดกฎหมายคดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาจำคุก
สามเดือนปรับ ห้าพัน บาทรอลงอาญาสองปีแต่ใน
อุทธรณ์พิพากษาเพิ่มโทษให้จำคุกตลอดชีวิต
ปรับหนึ่งล้านบาทแต่คำให้การเนี่ยในชั้นสอบสวนนะฮะและการทางนำสืบของเอมมี่เนี่ยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง
นับว่ามีเหตุบรรเทาโทษได้หนึ่งในสามคงจำคุกไว้สามสิบสามปีปรับ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด บาท ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้ล่าสุดของอเมริยจาขอบนะฮะแน่นอนว่า สารอุทธรณ์ได้เพิ่มโทษให้เขาแล้วนะครับว่าโอเคละ
จำคุกตลอดชีวิตแต่แน่นอนเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปคงข่าวติดตามในไทยรัฐนิวโชว์เอา ครับ
อ้าวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนฮะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ